เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
ก็อย่างที่ท่านทราบแล้วฮะตามข่าวกันมาหลายวัน

รถเนี่ยตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ

แล้วมันก็มีอีกหลากหลายแง่มุมที่ตามมาจากเรื่องนี้
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องแรกที่อยากจะให้ดู
มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณแม่ของผู้เสียชีวิตพบศพลูกแล้วคุณแม่เสียใจ
แล้วก็ได้พูดพาดพิงไปถึงแฟนสาวของผู้เสียชีวิตด้วย
เพราะว่าขับรถตามกันไป ไปงานวันเกิดเพื่อนด้วยกัน
สุดท้ายเนี่ยคือเหมือนกับว่าฝ่ายชายเขาก็ไม่รู้ทาง
ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอฟังนะฮะคุณแพรวแฟนสาวของผู้ตายเนี่ยวันนี้
ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทีมข่าวของเราด้วยนะครับ

ส่วนนี้คือบรรยากาศการรดน้ำศพนะฮะ ก็จะใช้การ รดน้ำผ่านพวงมาลัย
ที่วางไว้ที่หน้าโรงศพ คุณพ่อคุณแม่ก็มายืน
ขอบคุณผู้ที่มาร่วมแสดงความอาลัย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่วัดใหม่คูเมืองนะครับ
ในพื้นที่ตำบลทุ่งคลีอำเภอเดิมบางนางบวช
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีพิธีรดน้ำศพให้กับ
นายธีรพัฒน์ธีรพงศ์ภัยบูลวัยยี่สิบเจ็ดปี
เป็นลูกชายของเจ้าของร้านขายเครื่องมือการเกษตร
ร้านใหญ่ในเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
ขับรถพุ่งตกแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์
เพิ่งพบศพเมื่อวานนะฮะ นี่คือ
นายธีรพัฒน์นะครับที่เสียชีวิตนะครับ
พบศพเมื่อวานนะครับทุกผู้ชมครับส่วนเช้าวันนี้เนี่ย
กู้ซากรถขึ้นมาจากแม่น้ำได้
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเพื่อนนะครับ
น้ำศพกันและแน่นอนนะครับ
น้องแพลว แฟนสาวของผู้ตายก็มาด้วยน้องแพลวชื่อจริงนางสาวสุทชาเงินเนธ
วัยยี่สิบหกปี คือในภาพตอนที่มารดน้ำศพเนี่ยฮะ
จะเห็นผูกโบสีขาวดำนั่นครับ จะเดินผ่านคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว
แล้วก็ไปรดน้ำศพตรงนั้นแล้วนะครับ นี่ฮะผูกโบลายจุดตรงนั้นนะครับ
คือน้องแพลวเนี่ยมากับคุณพ่อคุณแม่ของน้องแพลวแล้วก็คุณป้ามาจากบ้านที่จังหวัดชายนาฏ
น้องแพลวเป็นคนชายนาฏนะฮะส่วนแฟนนุ่มที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนสุพรรณบุรี
มาร่วมพิธีรดน้ำศพนะครับนำพวงหลีด ที่สั่งทำเนี่ย มาแสดงความอาลัยให้กับแฟนนุ่มด้วย
แล้วก็พวงมาลัยมาวางที่หน้าโรงศพด้วย จากนั้นได้เคารพศพแล้วก็ เดินทางกลับไปบ้านที่จังหวัดชัยนาท
ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ คือวันนั้นเขาจะไปงานวันเกิดเพื่อนกัน
เพื่อนของน้องแพลว ใช่ค่ะ ไปหลงกันแถวนครสวรรค์
เราได้คุยกับคุณแม่ ของนายธีรพัฒน์ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
คุณแม่เมื่อวานนี้ก็ได้พูดไว้หลายสิ่งหลายอย่าง
วันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่พินิษฐ์
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเพื่อเป็นสมบัติให้กับลูก

ลูกชายปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดปี แม่บอกว่าแม่เนี่ยกับพ่อเนี่ยทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว
จนปัจจุบันมีที่ดินอยู่พันสามร้อยไร่ มีบ้านอีกแปดหลัง
มีกิจการขายเครื่องมือการเกษตรในพื้นที่สุพรรณบุรี
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับลูกชายแม่บอกว่า ถนนตรงนั้นเนี่ยมันเรียกว่าโค้งมรณะชัด
นี่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ ที่ทำให้ครอบครัวหนึ่งจะต้องเสียใจไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต
ขณะเดียวกัน เราก็ถามเรื่องของน้องแพลว แฟนสาวของลูกชายที่วันนี้ก็มารดน้ำศพมาแสดงความอาลัย
แม่บอกว่าก็เจอกันนั่นแหละ แฟนของลูกชายก็มาแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรด้วย
แล้วก็เล่าย้ำว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็คือห้าพฤศจิกายนลูกชายเนี่ยขอไปกับแฟนสาวบอกว่านัดกันจะไปงานวันเกิดเพื่อนของแพรว
บอกว่าสามทุ่มครึ่งจะกลับ แม่เนี่ยเป็นห่วงไม่อยากให้กลับดึกมาก โดยลูกชายเนี่ยนัดกับแพรวว่าจะไปเจอกันที่บ้านแพรวก่อน
แพรวอยู่ชายนาฏ แล้วจะไปพร้อมกันแต่ลูกชายเนี่ยไปถึงช้าสิบห้านาที
คุณแม่ของธีรพัฒน์เนี่ยบอกว่า พอลูกไปช้าสิบห้านาทีกลายเป็นว่าลูกแฟนสาวของลูกชายเนี่ยคือแพรวเนี่ยออกไปก่อน
บอกว่าขอขับรถออกไปก่อนเพื่อจะไปซื้อเค้ก ซึ่งคุณแม่บอกแม่ก็ติดใจว่า คือถ้าเกิดรักลูกแม่จริงเนี่ยทำไมไม่รอลูกแม่จะได้ไปรถคันเดียวกัน
เพราะลูกชายแม่ ไม่ ชินเส้น ทาง ทีนี้พอลูกขับรถผิดทาง มัน ก็ต้องวน นะ ซึ่งแม่ ยอมรับ ว่า แม่เนี่ยคิดว่า แฟนของ ลูกเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกเนี่ย ต้องมาเจอ เหตุการณ์แล้วเสียชีวิต ลูกชายจะ กลับ แต่ แม่น้องแพรวอะ กลับเอาน้องแพรวกลับบ้านด้วย นะลูกกลับมา พร้อมๆกันเขาไม่ รู้ ที่นี่ ปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ย ต้องให้ลูกสาวไป บอกปุ๊บ แม่น้องแพรวบอกที นี้ ลูกชายเราค่อนข้างแล้วรับ
แม่ก็ไม่ได้โกรธนะแค่เสียใจ แม่บอกแม่ไม่ได้โกรธนะแค่เสียใจที่ทำให้ลูกชายของแม่เนี่ยต้องจากไปจากเหตุการณ์นี้
เขาไม่ค่อยรักจริงอยู่แล้วสาเหตุมันไม่รักจริงอยู่แล้วแต่ว่า จอดรถมาโดนลมใช่ไหมแทนจะรอลูกชายสิบนาทีเพื่อไปด้วยกันไม่รอไปซื้อเค้กก่อนลูกชายก็สิบห้านาทีนี่ไม่รอลูกชายก็ต้องไปโน่นไปไป จี พี เอส คนเดียวกลางวันมันคือโอเค มันไปได้บ้านสี่สิบโลบ้านเพื่อนเขานะเออไปได้

ก็รอไปรอมาไอ้แม่เขาบอกว่า
งั้นก็ค้างที่บ้านชัยนาธเลย
พอสามทุ่มครึ่งนะเจ๊เล็กให้ค้างชัยนาฏเลย

บอกที่พัฒน์ไปนอนแม่งเข่าให้เรียบร้อยนะลูก

เขาก็กินอะไรวะน้ำผลไม้อะไรก็ไม่รู้
ทำให้ผิดพลาดถึงชีวิตลูกชายเรา

เมื่อแฟนจะไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเขาต้องภาคภูมิใจ
แล้วก็ขับนั่งรถลูกชายเราได้
นั่งรถมาแตงเขาก็ได้ไปคันเดียวคันไหนก็ได้
เพื่อจะบอกเพื่อนว่านี่คือเพื่อนฉัน
หรือว่าแฟนฉันในอนาคตจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน

ถ้าแพลวไม่ชวนลูกชายเราไปลูกชายเราก็ไม่ได้ไป

แล้วการรถไฟถูกป่ะก็ต้องย้อนกลับมารับ
แค่วนวนใต้ เราไม่ได้โกรธแพลว
แต่เราเสียใจมากกว่าที่ลูกชายเราไปหลงรักคน
หลงรักผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามอบใจให้ลูกชายเราน้อยมาก
ลูกชายเนี่ยหวังกับเขาไว้เยอะ
แต่ว่าความห่วงใยที่น้องแพลวให้กับทีพัฒน์มันน้อย

คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความเข้ามาว่า
ก็เข้าใจในความสูญเสียของคุณแม่นะคะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะลูกชายคนเดียว
แล้วในวันนี้ที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา
ก็เหมือนกับคุณแม่พยายามจะอธิบายสิ่งที่คุณแม่ได้พูดไปตั้งแต่เมื่อวาน
เพราะเกิดคำถามจริงเพราะมันมีประโยคที่คุณแม่พูดไปในลักษณะที่ว่า
ทำไมเขาต้องมาฆ่าลูกเราประโยคตรงนี้แหละ
คุณแม่ก็เลยอธิบายวันนี้ค่ะคุณแม่บอกไม่ได้โกรธนะ

แต่ว่าน้องแพลวเธอเองเธอก็เธอก็คงเสียใจไม่แพ้กันเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังเพราะเราคุยกับน้องแพลวมาด้วยค่ะ
วันนี้น้องแพลวเธอคุยกับทีมข่าวของเราด้วยนะครับ
คุยกับคุณชมพู่ด้วยเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน
ทีนี้ย้อนมาที่คุณแม่เนี่ยคุณแม่ของ นายธิรพัฒน์ที่เสียชีวิต
แม่บอกว่า สาเหตุ หลักเนี่ยก็คือเรื่องพื้นที่ตรงนั้นไม่มีป้ายบอกทาง
และจนถึงวันนี้เนี่ยตั้งคือตั้งแต่วันที่เกิดเหตุคือห้าพฤศจิกายนช่วงค่ำใช่ไหม
จนมาเจอศพเมื่อวานนะจนมาถึงวันนี้รดน้ำศพลูกชาย
คุณแม่ของนายธิรพัฒน์ผู้เสียชีวิตบอกว่าจนถึงขณะนี้
ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาขอโทษครอบครัวเลยนะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีแม้แต่พวงหลีดเลยนะฮะ

ตรงนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์ที่ ทำให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เสียใจไปตลอดชีวิตคือไอ้ทางช่องนี้นะคะ
ถ้าทางทุ่งนี้ก็ทำดี ลูกชายถ้าเฉียวชนไอ้ขอบบาริเออร์เนี่ย
มันก็แค่แข้งขาหักไม่ถึงขั้นตายรักษาได้
แต่เขาเปิดทางไว้อย่างนี้ถนนทำไว้อย่างนี้
เราไม่รู้ว่าหน่วยงานทำทำไว้ มันเป็นการคิดผิดพลาด
มันเป็นการฆ่าลูกชายเราโดยตรงเลย ซึ่งมันพลาดไปแล้วเราแก้ไม่ได้
เราไม่รู้ถ้ารู้จะไปด้วย เราไปร้องไห้ที่ท่าน้ำทุกวัน
นั่งกอดเข่ารอลูก มันไม่เจอลูก เราไม่เห็นหน่วยงานไหน
มาขอโทษนะเลยว่า ไอ้ช่องที่เปิดเนี่ย

ส่วนคุณพ่อของ น้องธิรพัฒน์นะครับชื่อว่าประจวบนะฮะ
คุณพ่อประจวบเนี่ยบอกกับคุณชมพู่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าวันนั้นเนี่ย ลูกชายบอกว่าจะกลับไม่เกินสามทุ่ม
ทีนี้เห็นว่าเอ๊ะมันชักดึกแล้วยังไม่กลับถึงบ้าน
ก็เลยโทรไปหาลูกเป็นระยะนะครับ
พ่อบอกว่าตอนนั้นเท่าที่จำได้เนี่ยประมาณห้าทุ่มสี่สิบสองนาที
ลูกชายโทรมาหาพ่อ พ่อกดรับสาย แต่ไม่มีใครพูดใครตอบอะไร
นี่นะฮะ ผ่านไปอีกห้านาทีประมาณห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ
ภรรยามาตะโกนบอกบอกลูกขับรถตกน้ำ
นี่นะฮะ คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพ่อมองว่ามันคือความผิดพลาดของหน่วยงาน
ที่ไม่มีป้ายสัญลักษณ์ไม่มีอะไรมาปิดบังเส้นทางเอาไว้ที่มันเป็นถนนแล้วพุ่งลงน้ำ
คนที่ไม่ชินเส้นทางเนี่ยพ่อบอกยังไงก็ขับลงแม่น้ำแน่นอน
ทุ่มติดหวังโทรมาปั๊บผมรับไงแต่รับไม่มีการพูด
แต่ผมว่าอโหลอโหลสองคำแล้วก็หายไปแล้ว
ตอนที่แม่เขาเนี่ยตะโกนเรียกผมว่าเร็วเร็วลูก ขับรถตกน้ำ
เป็นห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดแค่ห้านาทีแต่รู้ว่าจุดสี่สิบสองอาจจะอยู่ตรงที่ว่ารถตามกันมา
มันจะวิ่งอยู่ตรงช่วงลอดพอดีเป็นความผิดพลาดของหน่วยงาน
ผมว่านะ ว่าที่จริงตรงนี้ตรงโค้งเนี่ยมันน่าจะมีกำแพง
ไม่มีอะไรทำให้แบบคล้ายว่ามีของอะไรที่มากั้นให้รู้
จุดว่าจุดนี้มันไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะอันนี้เขาไม่มีเลย
แล้วไปทำไอ้ตรง barrier เอวอ่อนไปอีกใช่ไหมแล้วไม่มีอะไรบังเลย
คนไม่รู้เส้นทางยังไงต้องวิ่งลงแน่นอน ใช่ไหมล่ะมันมืด
นี่นะคะความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่หัวอกของพ่อแม่
นี่คือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวนี้เพราะนี่คือลูกชายคนเดียว
แต่นี่ก็คือความสูญเสียของน้องแพลวแฟนสาวเช่นเดียวกันนะคะครับ
น้องแพลวเองก็เสียใจไม่แพ้กัน โดยเฉพาะกรณีที่คุณแม่ของผู้เสียชีวิต
ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้ก็มีการแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะ
ว่าไม่อยากจะให้ไปโทษน้องแพลวแฟนสาวเลยนะคะครับภาพขวามือคือภาพเมื่อวาน
อันนี้เป็นภาพที่เริ่มประเด็นนะคะเพราะว่าคุณแม่เสียใจที่เห็นศพลูกชายใช่ไหมคะ ครับ
จริงแล้วน้องแพลวยืนอยู่ข้างแต่ประโยคที่คุณแม่พูดทำให้น้องแพลวแบบสีหน้าเปลี่ยนไปเลย
แล้วถอยไปเลยนะคะ เนี่ยถอยไปเลย คือวันนี้เราก็เลยขออนุญาตไปคุยกับน้องแพลวหน่อย
แต่น้องแพลวบอกว่าขอบคุณคนที่ติดตามข่าวแล้วก็ให้กำลังใจเธอนะคะ
น้องแพรวค่ะนางสาวสุทธชาเงินเนธอายุยี่สิบหกปีแฟนสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราเธอบอกว่าขอยืนยันว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะทิ้งแฟน
ให้ขับรถตกน้ำตายถ้าย้อนเวลากลับไปได้หรือรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เธอจะไม่ชวนมางานวันเกิดเพื่อนด้วยซ้ำสิ่งที่แม่ของแฟนนุ่มพูด
น้องแพลวบอกว่าเข้าใจค่ะ น้องแพลวบอกว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่
ไม่โกรธนะคะเข้าใจว่าแม่เสียใจมากอยากจะขอโทษแม่ด้วยซ้ำ
ที่แม่สูญเสียลูกชายคนเดียวไป แพลวเองก็เสียใจไม่แพ้กัน
เพราะแพลวก็สูญเสียแฟนที่แพลวรักมากไปเช่นเดียวกัน
ก็ออกจากบ้านประมาณห้าโมงห้าสิบค่ะ ขับรถออกไปก่อน
เพราะว่าจริงจริงอะนัดเขามาหกโมงแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าร้านเค้กอะ
ปิดหกโมงครึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ทัน ก็เลยขับรถออกไปก่อน
แล้วก็ไปเจอกันที่ถนนใหญ่ค่ะ ใช่แล้วก็เลยขับตามกันไป
แล้วก็ไปเอาเค้กที่นครสวรรค์คือขับตามกันไปนี่แหละ
แล้วก็มา มาที่บ้านงานวันเกิดเลย ก็ถึงบ้านงานวันเกิดน่าจะประมาณทุ่มนิดนิดอะค่ะ
หลังจากนั้นก็กินเลี้ยงกันปกติ จนประมาณห้าทุ่มกว่า
ก็คือห้าทุ่มยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองค่ะคือออกจากบ้านงานแล้ว
ก็ขับตามกันมาปกติ จนมาถึงแยกนั้นนะคะ
คือทางกลับบ้านชายนาฏหรือว่าบ้านพี่เขาเนี่ยจะต้องยูเทิร์นกลับ
ยูเทิร์นขึ้นสะพานเลี่ยงเมืองกลับ แต่ว่าเขาอะก็คือขับตามมานี่แหละ
แต่ว่าเขาไม่ได้เลี้ยวตามมา ใช่ก็เลยทำให้หลงกันตรงนั้น
พอเลี้ยวไปปุ๊บเห็นว่าเขาไม่ได้ตามมาก็เลยจอด
แล้วก็โทรถามเขาว่าโทรบอกเขาว่าพี่ไปผิดทาง
เราก็เลยไม่ได้รอค่ะ ก็เลยขับขึ้นทางเลี่ยงเมืองมา
จนไปออกสายเอเชียแล้วก็จอดรอที่ปั๊มน้ำมัน
พอไปถึงที่ปั๊มน้ำมันโทรกลับมาหาเขาก็คือโทรไม่ติดแล้ว
เข้าใจเขาเข้าใจเขาทุกอย่างไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรเลย
เข้าใจว่าคนเสียใจมากเขาจะพูดอะไรก็ได้เขา
มันต้องมีที่รองรับอารมณ์เขาอะ ใช่เข้าใจเข้าใจทุกอย่างไม่โกรธ
กลัวหนูจะคิดมากจากคำพูดของแม่เขาเพราะมันมันค่อนข้างแรงอะค่ะ
พูดออกออกสื่อหน้ากล้องอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
ที่เจตนาหนูก็คือกลัวเขาจะเป็นอะไร
พอเข้าใจว่าเขามีลูกคนเดียว ก็เลยเดินไปพยุงเขาจากรถ
จนมาถึงหน้าศพ แต่เขาก็พูดกับหนูแบบนั้นไง
ก็ช็อกเหมือนกันที่เขาพูดแบบขนาดนั้น
ว่าเราไม่รักลูกเขาอะไร

มีใครตั้งใจอยากจะให้แฟนตัวเองตาย
ทุกคนรอบข้างก็พยายามให้สติว่าแบบอย่าไปโกรธเขานะอะไรอย่างนี้
เขาเสียใจเขาต้อง ระบายออกมาอะไรอย่างเงี้ย

แต่ถามว่ามันสูญเสียทุกคน
เขาสูญเสียลูกชายหนูสูญเสียคนรัก

ไม่มีใครตั้งใจให้เกิดขึ้น
ก็อยากบอกว่าหนูก็เสียใจเหมือนกันค่ะ
คนที่เสียใจไม่ได้มีแค่แม่คนเดียว
แต่เข้าใจว่าแม่เสียใจกว่าหนู
แต่หนูก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเช่นกันค่ะ
ขอโทษที่แบบไม่ได้รอหรือไม่ได้กลับมาดูอะไรอย่างนี้
แต่ ในเมื่อเขายืนยันอย่างนั้นตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร
แล้วเราก็ขึ้นทางเลี่ยงเมืองไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ารู้ว่าเขาก็ไม่ได้เมา

แล้วเขาก็พูดเองแม่เขาว่าถ้าไม่อนุญาตให้มา
ลูกชายก็คงไม่ได้มา ใช่
คนเราคุยกันคบกันมันต้องรักกันอยู่แล้วค่ะ
ถ้าไม่งั้นมันคงไม่คุยกันมาได้นานขนาดนี้
แล้วก็ที่ชวนมาเพราะว่าอยากเจอกัน
เขาก็อยากเจอเราหนูก็อยากเจอเขาถึงได้ชวนเขามา
ไม่ได้เมามากค่ะแต่ว่าดื่ม
แต่ว่าดื่มแต่ว่าไม่ได้เมามากเพราะว่าก่อนออกจากบ้าน
ก็คุยกันปกติรู้เรื่องน่าจะเป็นที่ทางกั้นมากกว่าค่ะ

คุณผู้ชมคะคือน้องแพลวก็บอกว่า
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทิ้งแฟนหนุ่มให้ขับรถตกน้ำ
แล้วเธอก็บอกว่าเธอรักกันมากนะคะ
ก็ภาพหน้าจอเป็นภาพนี้เป็นภาพคู่กัน ครับ

แล้วก็ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
ขออภัยแล้วก็ขออนุญาตว่าเข้าใจว่านี่มันเป็นความรู้สึกของคนที่สูญเสียนะคะ
เป็นความสูญเสียของทุกฝ่ายทุกคนจริง

คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปสัมภาษณ์น้องแพรวที่บ้านที่จังหวัดชัยนาทนะฮะ
คือน้องแพลวเนี่ยเมื่อเช้าไปที่สุพรรณบุรีที่วัดใหม่คูเมืองไปร่วมพิธีรดน้ำศพของแฟนนุ่ม

พอให้สัมภาษณ์กับคุณชมพู่ผู้สื่อข่าวของเราเสร็จกลับมาที่บ้านที่ชัยนาธเนี่ย เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูภาพเมื่อหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะฮะ
นี่ครับ น้องแพรวและครอบครัว มาที่วัดใหม่คูเมืองเพื่อมาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพนายธีรพัฒน์แฟนหนุ่มที่เสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของ ผู้ตายก็มา ต้อนรับนะฮะท่านผู้ชมครับ
เชิญเข้างานนะครับแล้วก็ไปจุดทูบไหว้หน้าโรงศพแฟนนุ่ม

น้องแพลว ได้ยืนคุยกับคุณแม่ของแฟนนุ่ม แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน
แม้จะไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากแต่ว่าคุณแม่เนี่ย ได้จับมือน้องแพลวนะครับ
จับมือน้องแพลว แล้วก็ดึงมือมาถ่ายรูปร่วมร่วมกันนะครับ
มาถ่ายรูปข้างกัน นี่ฮะ
ก่อนที่น้องแพลวและครอบครัวจะไปแสดงความเสียใจกับ
คุณย่าแล้วก็ครอบครัวของ คุณธีรพัฒน์ นะฮะ

แต่ช่วงเวลานี้เข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตายเองก็ต้อง ต้อนรับแขกเรือ
หรือว่าขอบคุณแขกเรือที่มาร่วมแสดงความอาลัย
แต่คุณแม่ก็จับมือน้องแพลวนะคะ
ดึงมือมาจับมือให้มาถ่ายภาพร่วมกัน
ครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับผมหนึ่งสอง

เห็นว่าแพลวอยากขอโทษคุณแม่ด้วย รักมันไปทำไม อยู่คนละที่คนละทาง
คือตรงจุดตรงโต๊ะตรงนี้คือคุณย่า ของแฟนนุ่มแต่ตรงที่ยืนคุยเมื่อสักครู่เนี้ยแม้จะคุยกันสั้นๆเนี่ย
แต่คุณแม่ยืนยันว่าเราไม่ได้ทะเลาะกัน
ส่วนน้องแพลวก็บอกว่าอยากจะขอโทษมายังคุณแม่ด้วย

คุณผู้ชมคะคุณแม่ของน้องแพลวค่ะ
คุณแม่สำเนาวัย
คุณแม่บอกว่าครอบครัวแม่กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ลูกสาวของแม่กับผู้เสียชีวิตคบหาดูใจเป็นแฟนกันห้าเดือน
ยืนยันว่าวันที่ลูกสาวแม่ออกไปงานวันเกิด
ลูกสาวแม่ไม่ได้มีเจตนาจะแยกทางแยกกันเดินทางไป
ลูกสาวแม่รักผู้เสียชีวิตมากครอบครัวก็ไฟเขียวให้คบหากัน
แม่บอกว่าหลังเกิดเหตุสงสารลูกสาวมากค่ะ

ส่วนคำให้สัมภาษณ์ของแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็คุณแม่ของน้องแพลวบอกว่า
ครอบครัวแม่ก็รู้สึกไม่ดีแต่ไม่ถือโทษโกรธกัน
เพราะแม่ของผู้เสียชีวิตคงเจ็บปวดมาก
ที่ต้องสูญเสียลูกชายคนเดียวไป
แม่ก็ได้แต่บอกแพรว่าไม่ต้องคิดมาก
แม่ของน้องแพลวฝากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ที่ส่งไปทางสื่อโซเชียลมีเดียต่าง
แม่เห็นนะคะแม่เห็นแล้วก็ขอบคุณมาก
ที่เข้าใจน้องแพลวค่ะ ครับ
กันอยู่เขาจะไปทิ้งกันได้ยังไงล่ะเขาก็ตามกันมาแต่แบบ นั้น รู้จักกันมานานนี่ แต่ว่า คราวนี้ ไม่มีคราวนี้พอลูกพูดว่าจะมาชอบกันเนี่ยก็เลยอะเราก็เห็นว่าเขาก็ดีเขาก็เห็นว่าฉันดีก็เลยเปิดทางมานะเนี่ย อ๋อใชก็ก็ ก็ก่อนออกเดินมานะแม่เขาก็ให้ตังคคบกันมานานทั้งสองฝ่ายรู้จักกันมานานอืมอืมอืมไม่ ได้มี เจตนาอื่น อืมพ่อแม่ต่างก็เห็นดีเห็น งามเห็นชอบ่ ด้วย์สามพันตังค์ก็ยังอยู่ครบนะที่ว่าเจอศพแล้วนะเนาะเนี่ย ก็งงเหมือนกันมันเกิดได้ยังไงเสียดายเขาอะเนาะ คุณแม่ รู้สึก
เพราะว่าพัฒน์เป็นเด็กดีมากน่ารัก
แล้วลูกฉันก็รักเขาแหละดูท่าแล้วเนี่ย
ไม่งั้นเขาจะชวน รักรัก แต่ไม่มีใครกำหนดได้
ฉันบอกอย่างเดียวเลยว่า ทุกอย่างมันเป็น จะพูดยังไงดีอะ
เขาลิขิตมาแล้วว่ามันต้องมาแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้นะ
ถ้าว่าเรารู้ ถ้าเจ๊เล็กรู้เจ๊เล็กก็ไม่ให้ลูกมา
ฉันรู้ฉันก็ไม่ให้ลูกไป
ที่บ้านที่จังหวัดชายนาฏนะคะ
แต่ว่ามีการเปลี่ยนสีหลายรอบล่าสุดคือเปลี่ยนเป็นสีดำนี่นะคะคันนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนที่เขาจะไปงานวันเกิดกันเนี่ย
คล้ายวันเกิดเป็นของเพื่อนนะฮะเพื่อนสมมุติว่าชื่อคุณส้มก็แล้วกันนะครับ
เราได้คุยด้วยนะฮะ คือเจ้าของงานวันเกิดที่ น้องแพลวกับแฟนนุ่ม
ก็คือนายธิรพัฒน์ผู้ตายจะไปกันเนี่ยก็คือคุณส้มคุณส้มนะ
บอกว่าวันนั้นทั้งคู่มาที่งานวันเกิดของ เธอจริงนะครับ
โดยแพลวเนี่ยขับรถมาถึงงานตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะห้าพฤศจิกายนนะครับ
จากนั้นธีรพัฒน์ก็มาถึงนะฮะคือแพลวเนี่ยมาถึงก่อนธีรพัฒน์เนี่ยไม่นานนัก
เพราะว่าต้องแวะไปซื้อเค้กวันเกิดก่อนก็เลยไม่ได้มาด้วยกัน
ในงานทั้งสองคนก็ดูมีความสุขดีนะครับปกติดีก็มีดื่มเหล้าดื่มเบียกันบ้าง
แต่ไม่ได้เยอะมากเพียงแค่แก้วสองแก้วเท่านั้นยืนยันว่าทั้งคู่ไม่มีอาการเมาอะไร
ก่อนที่จะขับรถกันออกไปเนี่ยก็ยังเดินไปส่งกันอยู่
ยังแซวกันอยู่เลยว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่นะฮะสุดท้ายเนี่ยก็มาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นซะก่อน
ไม่มีอะไรเลยค่ะ happy ดีทุกคนก็ชวนพี่พัดคุย take care ดีทุกอย่างพี่พัดยังแบบยัง hap
ยังยิ้มหัวเราะแซวกันเรื่องงานแต่งเรื่องอะไรกันอยู่เลย เขามีแผนที่จะแต่งเหรอฮะ ใช่ค่ะเขาดูฤกษ์กันอยู่จะหมั้นจะหมายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย
ก็รับรู้กันหมดเลยอย่างเงี้ยก็คือแม่แม่เขารู้จักกันเขาก็เลยได้มาเจอกันนี่แหละค่ะ
เพื่อนยืนยันว่าครอบครัวสองฝ่ายเนี่ยเขารู้จักกันดีนะฮะ ใช่ค่ะ

แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางคุณส้มเนี่ยบอกว่า
ความจริงแล้วถ้าถามว่าจะต้องมองว่าเป็นความผิดของใครเนี่ย
เรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุแต่ถ้าจะโทษหน่วยงานเนี่ย
ควรจะโทษหน่วยงานที่มาสร้างทางแล้วก็แบบไม่ปิดเส้นทางดีกว่านะ
แทนที่จะไปโทษใครเนี่ยโทษหน่วยงานที่สร้างทางแล้วก็ไม่ปิด
ทำให้ถนนเนี่ยมันพุ่งลงแม่น้ำอย่างนี้ได้ดีกว่า

ทางเราทางทางแม่น้องแพลวคือเขาเข้าใจ

หมดว่าว่าเสียใจอะไรเงี้ยคือแม่น้องแพลวยัง
บอกเลยว่าเออแบบเขาเสียใจแหละเสียลูกชายเราไม่ต้องไป
พูดอะไรคือแบบเราก็เข้าใจเขา

มันมันเป็นเรื่องของความหละหลวมของทางที่มันเปิดเข้า
ไปเข้าแม่น้ำเลยอะค่ะ ถ้าถ้าที่เห็นมันมันมันเห็นกันชัดๆเลยตรงนั้น ซึ่งถ้ามันมีอะไรกั้นซะหรือมีป้ายบอกซะที่จะทำให้มันไม่เกิดอุบัติเหตุอะมันมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ใช่อืม
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะเรามาดูเรื่องราวของการเกิดเหตุนะคะ

รวมไปถึงการนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมา
ต่อเนื่องด้วยการนำรถของผู้เสียชีวิตขึ้นมา
คือเช้าวันนี้กู้ภัยมูลนิธิร่มกระตันยูได้ช่วยกัน
กู้รถยนต์ฟอร์ดเอเวอเรสสีแดงของนายธิรพัฒน์ผู้เสียชีวิตนะคะ

คือเจอรถตั้งแต่เมื่อคืนนะคะคุณผู้ชม
แต่เพิ่งนำขึ้นมาได้เช้าวันนี้
ใช้อุปกรณ์ลากจูงผูกกับท้ายรถ
ใช้รถแบ็คโฮลดึงลากขึ้นมาที่ริมฝั่งค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าเจอรถตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็พยายามจะนำรถขึ้นมา
ก็คือตั้งแต่ประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
นักประดาน้ำเจอรถอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ใต้สะพานกลับรถเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ห้าร้อยเมตร
ห่างจากแนวริมตลิ่ง

ร้อยห้าสิบเมตร ห่างจากริมตลิ่งแค่ร้อยห้าสิบเมตร
แต่ว่าอยู่ลึกลงไปใต้น้ำมาหกเมตรค่ะ
ลักษณะของรถหันไปตามกระแสน้ำ

แบ็คโฮที่มาจอดริมตลิ่งที่จะดึงรถขึ้นมาเนี่ยติดลมด้วย
ปัญหาคือดินตรงนั้นชุ่มน้ำ
พยายามจะกู้ซากรถตั้งแต่สามทุ่ม
ยุติชั่วคราวตอนตีสามครึ่งยังนำขึ้นไม่ได้สามทุ่มถึงตีสาม๓๐
หัวหน้าทีมค้นหามูลนิธิร่วมกับตันยูคุณปิยลักษณ์นะคะ
บอกว่าจุดที่พบรถอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ถูกกระแสน้ำพัดไปติดย่าใต้แม่น้ำ

ครับกระจกรถทั้งสองฝั่ง

กระจกรถเปิดอยู่นะคะคุณผู้ชมเปิดอยู่สองฝั่งเลยด้านหน้าค่ะ

กุญแจรถเสียบคาอยู่ลักษณะเปิดใช้งาน
ดังนั้นลักษณะของรถที่นำขึ้นมา
มันจะบอกได้ว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถหรือออกมาได้แล้วจมน้ำด้านนอก ครับ
ทางกู้ภัยบอกว่าคาดว่ารักษณะก็คือผู้เสียชีวิตพยายามจะบังคับรถขึ้น
แต่ด้วยกระแสน้ำที่แรงควบคุมรถไม่ได้ถูกพัดจมหายไป
ผู้เสียชีวิตเปิดกระจกได้นะคะครับ
แล้วก็พยายามจะนำตัวเองออกมาจากรถ
ออกมาจากรถได้คาดว่าออกมาได้แล้ว
แต่ตอนที่พยายามว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งอะค่ะ
คาดว่าหมดแรงแล้วก็จมน้ำ

สันนิษฐานได้ว่า น้องเองเนี่ยผู้ที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยคงคงออกจากรถ
คงออกจากรถได้ในในช่องทางนี้นะครับ
แล้วก็อาจจะ ถูกกระแสน้ำพัดแล้วไหว้ไม่ทันอย่างนี้ครับ
หรืออาจจะลงที่ทางน้ำแล้วก็ทำให้น้องเสียชีวิต
อุปสรรคที่ยากที่สุดนี้คือรถเนี่ย มันจมอยู่ในในดงของพุ่มไม้
ที่อยู่ใต้ร่างนี่เป็นเป็นดงพุ่มไม้อยู่นะครับเอ่อ
การวางแผนคือเราจะใช้ ถังอากาศนะครับ
หรือถังที่สามารถที่จะเป็นอากาศเพื่อเข้าไปรองรับรถ
เพื่อให้พยุงตัวรถได้ได้ขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง
ต้องสวนน้ำครับอันนี้อันนี้
อันนี้เป็นคืนอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนี่ที่ที่จะเกิดขึ้น
เลยต้องเลือกใช้เครื่องมือหนักครับ
นี่ค่ะทีมกู้ภัยหลายท่านนะคะ
แล้วคนที่ยืนอยู่ข้างหัวหน้าคุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา

พี่ต้นอธิวัฒน์ ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมีนักแสดงดารากู้ภัยอย่างนี้ค่ะ
ก็ไปช่วยเหลืองานไปจิตอาสา

ช่วงสายวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็นำรถไปตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐานทุกอย่างเลยนะคะ

วัดระยะความสูงของรอยข้างรถ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าสภาพรถปกติดี
มีร่องรอยลักษณะโดนขูดโดนกระแทกจากของแข็ง
คาดว่าเป็นของแข็งที่อยู่ใต้น้ำ
ข้อมูลเบื้องต้นก็คือตอนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตน่าจะยังมีสติ
เพราะว่าสามารถเปิดกระจกรถได้ค่ะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ถ้าไม่มีสติแล้วเนี่ยถ้าตกลงไปแล้วน็อกไปเลยหรืออะไรแบบนี้
ก็คงจะกระจกรถไม่เป็นลักษณะแบบนี้
น่าจะยังมีสติเพราะเหมือนกับที่คุณแม่บอกด้วยว่า
มีสติโทรหาคุณแม่ด้วยเปิดกระจกแล้วพยายามจะออกมาจากรถ
แต่คงจะว่ายน้ำทวนกระแสน้ำไม่ไหวน้ำแรงมาก

เพราะว่าถ้าจะดูจากเสื้อผ้าของคุณธีรพัฒน์
วันที่เจอศพเมื่อวานก็จะใส่กางเกงยีนใช่ไหม

มีกระเป๋าคาดเอวซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่า

ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปทำข่าวนี้
บอกว่ากระแสน้ำแรงมากน้ำเยอะมาก

แล้วบางทีกางเกงยงกางเกงยีนตอนที่จะต้องว่ายน้ำ
ทวนกระแสแรงกลับมาที่ฝั่งเนี่ยจะไหวหรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับ มาลำดับเหตุการณ์ดูหน่อยนะครับ
ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง
ช่วงค่ำคืนของวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ลักษณะพื้นที่เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

คุณธิรพัฒน์ผู้ตายกับแฟนสาวคือน้องแพลว
กลับจากงานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อนแถวนครสวรรค์

โดยคุณแพลวเนี่ยขับรถนำหน้าก่อนนะครับ
รถเก๋งสีดำเนี่ยขับนำหน้า
แล้วก็มุดอุโมงแล้วเลี้ยวซ้าย
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยขับมุ่งตรงไปทางนครสวรรค์ซึ่งมันคนละทาง
ทีนี้น้องแพลวก็เลยยูเทิร์นขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้ว
ทางคุณธีรพัฒน์เนี่ยขับรถวนไปทางจุดเกิดเหตุแล้วยูเทิร์นใต้สะพาน
เนื่องจากตอนนั้นไม่ทราบเส้นทางไม่รู้จักเส้นทางไม่ชินเส้นทาง
แล้วขับวนมาที่จุดยูเทิร์นอีกครั้ง ก่อนจะขับไปถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วพุ่งลงแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะคือตรงเนี้ยที่หลงกันไปเนี่ย
ก็เหมือนที่คุณแพลวบอก ทีแรกโทรถามกันว่าจะขับย้อนกลับมารับไหม ค่ะ
แล้วไม่มีทางปิดตรงจุดถนนที่จะลงแม่น้ำรถก็พุ่งลงไปเลย
ใช่ค่ะด้วยความที่มีสะพานข้ามแม่น้ำด้วยค่ะเป็นเส้นทางตรง
ถูกต้อง ในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหใช่ไหมข้างบนมีสะพงสะพานมีรถไฟฟงไฟฟ้าเยอะแยะเนี่ย
ข้างล่างบางทีเป็นแยกแต่ข้างบนมันตรงไปได้
แล้วที่นครสวรรค์ช่วงที่รถกำลังจมน้ำเนี่ย คุณธีรพัฒน์โทรหาคุณแม่นะครับ
ขณะที่รถกำลังจมน้ำตอนนั้นแม่ก็พยายามโทรกันอยู่ตลอดนะฮะ
ถามว่าทำไมกลับดึกจังแม่ก็รับสายบอกดึกแล้วถึงบ้านหรือยังลูก
คุณธิรพัฒน์ผู้ตายบอกว่าแม่ผมขับรถตกน้ำ
แม่บอกว่าโอ้โหอย่างนั้นรีบเอาตัวเองออกมาจากรถก่อน
ผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวผมจะโทรให้เพื่อนมาช่วย
จากนั้นก็ขาดการติดต่อกันไปแล้วรถของคุณธิรพัฒน์เขาก็ค่อยจมลงไปในแม่น้ำ
โดยส่วนหน้ารถเนี่ยค่อยจมลงไปก่อน
คาดว่าช่วงเวลานั้นคุณธิรพัฒน์กดกระจกไฟฟ้าได้แล้วนะฮะ
ลดลงทั้งสองฝั่งซ้ายขวาด้านหน้า น้ำมันคงทะลักเข้ามาในรถ
ก็น่าจะมุดออกมาจากรถได้แต่ทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยตอนที่จะว่ายน้ำจะเข้าฝั่งเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่ารถเนี่ยตอนนั้นมันลอยไปไกลถึงขนาดไหน
แล้วเขาจะหาทิศเจอไหมถ้าเกิดมันมืดไปหมด
จะไปทางซ้ายทางขวาหรือว่าจะอะไรยังไง
อาจจะหมดแรงก่อนหรือเปล่าแล้วน้ำกระแสมันแรงด้วย
สุดท้ายเนี่ยอีกหลายวันนะฮะสองสามวันถึงมาเจอศพเมื่อวานนี้นะฮะ

ค่ะแล้วเจอร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยออกไปไกลนะคะ ครับ

ค่ะห่างจากจุดที่เจอรถเนี่ยค่อนข้างไกลพอสมควร
หมายความว่ากระแสน้ำมันค่อนข้างแรงแล้วภาพอันนี้ก็จะเห็นชัดว่า ครับ
ตัวผู้เสียชีวิตเขาขับหลงจริงจริงวนไปวนมาอยู่หลายรอบจริงจริง
เพราะว่ารถของแฟนเนี่ยจะจะไปตามทางจะตรงข้ามไปแล้ว
คือวนไปวนมาหลายรอบมากอะค่ะจนสุดท้ายพุ่งตกไปแบบ
แต่จังหวะตรงนี้พุ่งลงไปเลย อยากให้ดูจุดเกิดเหตุกันอีกรอบนึงนะ
นี่นะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตกันเยอะ
ว่าทำไมปล่อยให้ถนนมันเป็นแบบนั้น ตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำไมปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นี่ตรงนี้นะฮะ
คนที่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทางตรงนี้หรือว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันอาจจะเข้าใจผิดได้
ทีนี้เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงและตำรวจนะคะลงพื้นที่ไป ครับ

ปิดแบบนี้ค่ะ โอ้วันนี้เป็นอย่างนี้แล้ว
วันนี้เป็นแบบนี้ภาพเมื่อสักครู่นี้คือภาพก่อนหน้า
อืมนี่ค่ะกั้นไว้แบบนี้
นายรุ่งโรจน์สถิตรองผู้มนุยการทางหลวงที่สิบเอ็ดลพบุรี
ในฐานะรักษาการผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่หนึ่ง
ก็สั่งให้กั้นไว้แบบนี้ ยืนยันว่าแบบผังการก่อสร้างเส้นทางนี้
ทำถูกต้องตามแบบที่มีการสั่งสร้าง มีการตีเส้นถนน
มีป้ายบอกทางชัดเจนส่วนทางลงแม่น้ำอยู่ระหว่างตรวจสอบว่า
หน่วยงานไหนอะที่ทำทางลงแบบนี้อืม
อยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะว่าใครทำทางเอาไว้แบบนี้
แต่จากข้อมูลเนี่ยนะคะชาวบ้านก็มักจะเอาเรือมาลงหาปลา
สูบน้ำขึ้นมาใช้ช่วงหน้าแรงตรงนี้เลย
แล้วก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้า
ครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มี
เพราะว่ามันเป็นจุดที่กลายเป็นว่าคนก็ลงไปหาปลา
คนก็สูบน้ำกันก็เลยเป็นจุดโล่งปล่อยไว้แบบนี้เลย
สำหรับกลับรถนะครับซึ่งเป็นสองช่องจราจร
เรามีเครื่องหมายตีเส้นแล้วไฟฟ้าแสงสว่างครบ
ซึ่งจะมีการเว้นช่องไว้ประมาณสี่เมตรเศษ
เพื่อเป็นทางสำหรับสูบน้ำในการบรรเทาสารภัย
ไว้เป็น ช่องสำหรับประมงชิ้นพื้นบ้าน

แล้วก็เป็นจุดที่ไฟฟ้าใช้ซ่อมแซมบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า
ดูดูจากช่องจราจรแล้วมันก็ไม่ได้ตรงช่องทางลง
แบ่งช่องจราจรนะครับก็เข้าโค้งมา
ก็ถือว่านักข่าวทุกคนก็ทราบนะครับ
ว่ามันไม่ใช่จุดจุดที่เป็นตรงทางที่พุ่งลงมา
นอกจากนี้ นะคะก็ ให้ข้อมูลมาเพิ่ม เติม ว่า จากการก่อสร้างเนี่ยครับตรงเนี้ ยมันเป็น
ตั้งแต่สร้างมาไม่เคยมีอุบัติเหตุตรงนี้ค่ะครับ
คาดว่าสาเหตุจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ว่ามันจะพามาพลาดถึงขั้นตกน้ำจริงหรือเปล่า
ไม่เคยลองครับแต่เบื้องต้นก็ปิดไว้ก่อนก็แล้วกัน
แต่ถามว่าปิดตลอดเลยไหมปิดตลอดไม่ได้ค่ะ
เจ้าที่บอกปิดชั่วคราวเพราะชาวบ้านเขายังต้องสูบน้ำไปใช้
ในช่วงหน้าแรงไปใช้ในการเกษตรก็จะใช้เส้นตรงนี้ที่สูบน้ำขึ้นไป ก็เลยต้องปิดแค่ชั่วคราว
อาจจะต้องเปิดนี่นะคะ คือบางทีเขาเอารถมาสูบน้ำก็เหมือนกับว่ามันต้องมีช่องให้พอสำหรับรถอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะนี่คือเหตุผลที่ให้มาแบบนี้
ก็คอยยกยกที่กั้นเข้าออกไม่ได้เหรอเวลามีรถมา
ก็เลยไม่แน่ใจเพราะว่าหลายคนก็กังวลจริงว่ามันอันตราย

เจ้าหน้าที่รับเหมาดูแลเสาไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติม
บอกว่าผู้รับเหมาจะจอดรถตรงนี้เลยตรงที่จุดเกิดเหตุตรงนี้
เพื่อซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่ใกล้ทางลงแม่น้ำ
เวลาเขามาเขาจะทำอย่างนี้ เขาจะทำแบบนี้เลย
ก่อนหน้านี้จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นพื้นดิน
แต่ตอนนี้น้ำเยอะน้ำมันท่วมเลยแบบปิ่มขึ้นมาเลย
ที่ผ่านมาไม่เคยมีอุบัติเหตุ
ยอมรับว่าทางลงไม่เคยมีแบรีเออร์กั้นจริงๆ ยอมรับอืม
ไม่มีอะไรกั้นมานานแล้วด้วยค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เป็นพื้นดินหมดเลยครับเป็นพื้นดินน้ำอยู่นู่นอยู่ขอบปูนอยู่ข้างล่างนะครับ มันเป็นอีกชั้นหนึ่ง
เวลามาจอดลงจอดรถเนี่ยก็จะเอารถมาจอด
คือว่ารถรถมันลงได้ตลอดไงก็ไม่ได้ปิด

มันออกได้สองทางฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
อ๋อเพราะมันเป็นทางดินไปทางนู้นได้เลยใช่ไหมครับ

คือคนไม่คนไม่ชินเส้นทางไม่ใช่คนในพื้นที่จริงไม่รู้หรอก

เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรปิดเนี่ยผมว่าก็ทำได้นั่นแหละ

อย่างน้อยเป็นลูกกงเหล็กคอยยกเหล็กกั้นอะไรก็ยังดี

ถ้าจะเอาแบรีเออร์แล้วมันจะยกยากอะไรก็เนี่ย

ทีนี้เรื่องที่ว่าเจ้าหน้าที่บอก
มันจะพาพุ่งลงแม่น้ำจริงหรือเปล่า
ถ้าพาพุ่งลงแม่น้ำแล้วมีอะไรกั้นอยู่

หรือว่าชนเหล็กกั้นชนขอบทางอะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาช่วงเวลากลางคืนเลยเหมือนที่คุณธีรพัฒน์ขับรถมาเลย

แสงไฟนี่แสงไฟปกติเลยนะ
เหมือนกับที่ผู้ตายเขาขับมาเลย

กับทีมข่าวของเราลองทดลองดูเนี่ย ค่ะ
ก็พบว่าเส้นทางบริเวณนี้นะครับ
ผู้เสียชีวิตนะครับน่าจะเข้าใจผิดนะครับ
คิดว่าตัวเองต้องขับรถตรงไป

มีการทับซ้อนกันระหว่างเส้นสองเส้นนะครับ
ที่จะมุ่งตรงไปจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แต่ที่จริงแล้วนะครับ ถ้ามือซูมเข้าใกล้ๆนะฮะ

นี่ฮะที่คุณนฤทธิ์ได้ทดลองดูนะครับ
แต่คำถามก็คือว่าช่วงเวลานั้นแหมเราก็ไม่รู้หรอก

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทางคุณธิรพัฒน์เขากำลัง
อยู่ในช่วงเวลาไฟมันอาจจะมืดหรือสว่างกว่านี้
มันอาจจะมีปัจจัยอื่นมาร่วมมากกว่านี้หรือเปล่า

ค่ะแต่เขาวนอยู่สองรอบใช่ไหมฮะใช่ค่ะ
อยู่สองรอบเพียงแต่ว่าตรงจังหวะตรงนั้นเนี่ย
ทันสังเกตหรือเปล่าว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแม่น้ำแล้ว

เขาอาจจะเบรกไม่ทันก็ได้ใช่ไหมฮะอ่าเนี่ยฮะ
เราลองจำลองเหตุการณ์ดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจุดตรงนี้
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุในลักษณะนี้มาก่อน
แต่ชาวบ้านบอกว่าเคยมีคนเสียชีวิตหลายรายเหมือนกัน

แบบขับรถแล้วตกลงไปแต่ก็มีคนเสียชีวิต
เช่นเมื่อปีก่อนมีผู้ชายคนนึง

แล้วร่างตกลงมาจากสะพานลอยสะพานข้ามแม่น้ำค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตมันคือจุดเดียวกัน
กับที่รถของคุณธีรพัฒน์ตกลงไปในแม่น้ำ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

พอตกดึกแง่นหน้าขึ้นไป
เหมือนเห็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นเงาดำนั่งห้อยขาอยู่บนสะพาน
วัยรุ่นกลุ่มนี้บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่า
แล้วทีนี้แต่ก็ไม่เห็นก็เช้าแล้วนะว่ามีคน
ลงมาตายคาที่ที่เดียว ใช่ค่ะ ค่ะ ที่เดียวกันเลยเหรอ หล่นลงตรงนั้นเลย คนในพื้นที่ยังงง ใช่ใช่ทำให้ใหม่งงเลย งง ใช่ไม่รู้จะวนทางไหนอะ แล้วยิ่งคนนอกพื้นที่นะเรียบร้อย ใหม่งง งงไหมมาก่อน เออไม่รู้สร้างอะไรครับ
ชาวบ้านก็บอกเองว่าถ้าเป็นคนนอกพื้นที่
คงไม่รู้แน่ว่าตรงนั้นคือลงไปแล้วเป็นน้ำเลย
ก็หวังว่าจะได้แก้ไขป้องกันกัน
เหมือนกับที่คุณแม่ของคุณธีรพัฒน์ที่เสียชีวิตบอกนะฮะ
บอกว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกเลย